กรณีที่สาวโรงงานถูกฆ่าปาดคออยู่ในห้องเพื่อนไปหา

แล้วความคืบหน้าในเรื่องนี้ไปดูหลักฐานต่างจากกล้องวงจรปิด
ก็สงสัยว่าน่าจะเป็นสาวประเภทสองเพื่อนสนิทของคนตายหรือเปล่า

ใช่ค่ะความคืบหน้าเรื่องนี้จับได้แล้วนะ
เป็นจริงด้วยคุณ สาวสองซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ยฆ่าปาดคอเพื่อนจริงๆด้วย ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้จับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ย ผู้ตายเนี่ยนะคะคือนางสาวดารุณีแก้วกระบินหรือว่าเล็กอายุสามสิบหกปี
แล้วมีเพื่อนไปหาที่ห้องแล้วพบศพ
ทีนี้ก็แจ้งตำรวจตำรวจที่สภไซน้อยเนี่ยนะคะก็ไปตรวจสอบ
สภาพเนี่ยศพคือสวมชุดนอนสีครีมมีบาดแผลที่ลำคอ
แล้วก็เลือดเนี่ยเปลือเต็มกำแพงเลย
รวมถึงมีร่องรอยหลักฐานเหมือนกับเอาอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ

ทีนี้มันก็ต้องไปดูหลักฐานอื่นเพิ่มเติมพวกกล้องวงจรปิดอะค่ะ
ไปเจอคนต้องสงสัยลักษณะเป็นสาวประเภทสองผมยาว

ขี่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายออกไป
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะก็เจอเนี่ยเจอบุคคลต้องสงสัยคนนี้
คือสวมฮูตเดินเข้ามาในห้องผู้ตาย

เพราะจริงกล้องวงจรปิดจับภาพคนนี้ได้เลย

สาวสองคนนี้นี่ค่ะเห็นไหมคะ

ผู้ต้องสงสัยที่เดินลงมาจากอาคารนะฮะ
และจากนั้นก็ไปขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายออกไป
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าในเรื่องนี้

ชื่อว่าน็อตอมรเทพสว่างดาวอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวอยุธยา

ตำรวจจับตัวน็อตคนนี้ได้แล้ว
ไปจับน็อตได้ที่บ้านแฟนของน็อตที่ลบบุรีนะคะ
แล้วก็เจอของที่น็อตขโมยไปหลายรายการเลยด้วย

ตำรวจนอกจากดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ในอาคารที่มีการฆ่าผู้ตายแล้วนะครับ
ตำรวจสามารถที่จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ที่พบว่าจับภาพของนายน็อต

เสื้อยืดคอกลมสีขาวใส่หมวกลายพราง
เกงขายาวใส่รองเท้าแตะเป็นคนขับ
พร้อมด้วยเพื่อนอีกคนชื่อว่านายเป้

สองคนนี้ได้ขี่และซ้อมรถจักรยานยนต์

รถจักรยานยนต์ที่นายน็อตขับมาเติมน้ำมันเนี่ย
ปรากฏว่าไม่ใช่รถของผู้เสียชีวิตนะ
ที่ขับออกมาจากอาคารของผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ครับตำรวจนะฮะก็เห็นหลักฐานแล้ว

และทีนี้ตำรวจก็นำกำลังเลยครับ
ไปจับกลุ่มตัวนายน็อตที่จังหวัดลบบุรี
แล้วก็แน่นอนนะฮะวันนี้ได้นำตัวมาสอบสวน

เจ้าหน้าที่สอบสวนแล้วก็นำของกลาง

ของผู้เสียชีวิตจะมาแถลงข่าวด้วย
โดยผู้ต้องหาสารภาพนะครับว่าคืนเกิดเหตุเนี่ย
นายน็อตคนนี้มาหาผู้ตาย
และพักอยู่ที่ห้องของผู้ตาย
ช่วงกลางดึกลุกเข้ามาห้องน้ำ

แหวนทองหนักหนึ่งสลึง

ใช้มีดพกที่พกติดตัวเป็นประจำเลยนะคุณ
เชื่อดคอเพื่อนสนิท จนเพื่อนเสียชีวิตคาที่นอน
ก่อนจะเอาทรัพย์สินของเพื่อนพร้อมรถจักรยานยนต์หลบหนีไป
กระทั่งมาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
โอ้โหคือเชื่อดคอขณะที่เพื่อนกำลังนอนหลับอยู่
เพราะว่าไม่ได้เจอร่องรอยของการต่อสู้ในห้องด้วยนะคะ
แล้วนายน็อตก็บอกนะว่ารู้จักกับนางสาวดารุณีเนี่ยเล็กเนี่ยนะคะรู้จักกันมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว
ซึ่งผู้ตายก็เคยพาน็อตไปที่บ้านที่อายุทยา
ไปช่วยงานบวชเมื่อสองปีที่แล้วก็ไว้ใจกันนะคะ
แล้วรวมถึงน็อตเนี่ยนะเคยไปส่งลูกสาวของผู้ตายที่บ้านด้วยเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นความสนิทสนมแล้วก็คุ้นเคย
ไม่คิดเลยเพื่อนจะฆ่าเพื่อนแบบนี้
แล้วเมื่อเช้าอะค่ะที่ห้องที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
แม่แล้วก็ลูกสาวของผู้ตายเนี่ยก็มีการนิมนต์พระ
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณออกจากห้องพักไป
บรรยากาศเมื่อเช้าก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ดูบรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมาหน่อยค่ะ
ลูกนะไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยง

แม่นะลูกนะ แม่รักลูกนะลูกโอ้ ลูกแม่โอ้ย โอ้ แม่มารับลูกกลับเลยนะลูกนะ
ไปอยู่กับแม่นะลูกนะไปเลี้ยงลูกของลูกนะลูกนะ
ไปเกิดที่ดีๆลูกนะ

ไปอยู่กับแม่ลูกกลับบ้านนะลูกนะ
เนี่ยของของลูกแม่จะเก็บไว้หนูหมดนะลูก

ไม่ต้องเป็นห่วงลูกลูกแม่ดูแลเอง
แม่อย่างเงี้ยหมด

แม่ไปกับเราแล้ว

เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยค่ะคือคุณแม่ของผู้ตาย

แล้วเสื้อสีขาวเมื่อสักครู่นี้คือลูกสาวของผู้ตายนะคะ
คือนางสาวมณัฐนันอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
ซึ่งลูกสาวของผู้ตายเนี่ยบอกว่าพอตำรวจจับคนร้ายได้แล้วเนี่ย
ก็รู้สึกโล่งใจอยากให้ถูกตัดสินประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกัน
ลูกสาวโกรธมากนะคะที่คนร้ายทำกับแม่ขนาดนี้
ลูกสาวเองบอกว่ารู้จักกับคนก่อเหตุเป็นอย่างดีเลยเพราะเป็นเพื่อนแม่
แม่แนะนำให้หนูรู้จักเมื่อคืนนี้ เหมือนรู้สึกว่าแม่มาหาหนูที่บ้านนะ
อันนี้ลูกสาวบอกนะเพราะว่าตอนที่หนูหลับอยู่เนี่ยรู้สึกเหมือนแม่มานอนกอด
นี่คือสิ่งที่ลูกสาวให้สัมภาษณ์ค่ะ
ส่วนแม่ของผู้ตายเนี่ยนะคะคุณแม่สมจิตก็บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ย
เอาตัวคนร้ายเนี่ยมาขอขมาศพลูกสาวที่วัดแล้วเรื่องคดีเนี่ย
แม่ก็บอกว่าอยากให้ดำเนินคดีถึงประหารชีวิตเลยคือทำกับลูกแบบนี้
เพื่อนสนิทกันแท้ทำแบบนี้ได้ยังไงปาดคอกันได้ยังไง
ถ้าอยากได้เงินได้ท้องก็เอาไปไม่เห็นต้องฆ่าต้องแกล้งกันขนาดนี้เลยค่ะ

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายใช่ค่ะ